ยังมีความเคลื่อนไหวนะครับมาฝากกันด้วยสำหรับทีมชาติไทย
ที่เราต้องพูดถึงกันทุกวันหลังจากนี้นะครับ

ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สอง เกมสำคัญในการบุกไปเยือนเป้าหมาย สี่ คะแนน
ก็มีข่าวดีเพิ่มเติมขึ้นมาจากการฝึกซ้อมของพิรพัฒน์โนชยา
ซึ่งคาดว่าน่าจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พร้อมในการเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับทั้งสองเกมครับ
การฝึกซ้อมนะครับของทีมชาติไทยตามเวลาท้องถิ่นครับก็คือสามทุ่มของเมืองไทยนะครับ
ทีมชายไทยก็เดินฝึกทางฝึกซ้อมครั้งที่สี่ที่สนามอาร์มฟอร์สเตเดียมที่กรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ก็เหลือก่อนแข่งนะครับอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
การซ้อมในครั้งนี้ก็เจอปัญหาเล็กน้อยครับ
เนื่องจากว่าย่าสนามเนี่ยเริ่มจะยาวขึ้นก็มีการประสานงานให้กับฝ่ายจัดเนี่ยมาตัดหญ้าออก
จากนั้นใช้เวลาซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
ใช้เวลาในการวอร์มอัพเพียงแค่ยี่สิบนาที
จากนั้นเนี่ยไปเน้นเรื่องของแท็กติกเลยครับ
แล้วก็การขึ้นเกมลุกด้านข้าง

พิรพัฒนชยากลับมาซ้อมกับทีมได้ตามปกติ
แล้วก็จะเป็นหนึ่งตัวเลือกในเกมเจอกับเจ้าถิ่นนะครับ
ได้ผ่อนคลายด้วยการพาไปเดินห้างสรรพสินค้า

นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่จะทำการซ้อมที่
อาร์มฟอร์สเตเดียมตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถึงสองทุ่มตามเวลาท้องถิ่น
ไปจนถึงวันที่สี่ตุลาคมก่อนจะลงแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือก
เอเชียรอบสามเจอกับทีมชาติสหรัฐอารับอิมิเรต
เวลาสองทุ่มหรือว่าห้าทุ่มตามเวลาไทยครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติ
ไทยรุ่น สิบเก้า ปีชุดลุยศึกชิงแชมป์เอเชียที่บาเรนนะครับ
ล่าสุดมีโชคมหาสารนุกูลครับกองหลังตัวเก่งจากการท่าเรือ
ต้องขอถอนตัวกลับไปช่วยต้นสังกัด อย่างการท่าเรือนั้น
เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกทำให้มีโชคนั้นเป็นนักเตะคนที่สามครับ
ขอถอนตัวไปหลังจากที่เอกณิตปัญญาและชุติพัฒน์พุ่มแก้ว
สองนักเตะจากเชียงรายนั้นมีอาการบาดเจ็บครับทีมไทยรุ่นสิบเก้าปี
ก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องกับสิงห์บุรี เอฟ ซี ทีมน้องใหม่นะครับ
จากดิวิชั่นสามนะครับเป็นทีมสิงห์บุรีโคปูนนะครับ
ชื่อเต็มของเขาอุ่นเครื่องวันนี้แล้วก็จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คน
ก่อนจะเดินทางไปเก็บตัวที่ดูไบประเทศสหรัฐอารับอิมิเรตครับ
ราชนาวีเจอกับบางกอกซิตี้แล้วก็วันอาทิตย์ครับพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิม
สมุทรสาครเจอกับชนบุรีบลูเวฟและวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคมนะครับ
เป็นมันเดย์ไนท์นะครับสามทุ่มครึ่งนครราชสีมาวีวันเจอกับการท่าเรือครับ